ที่ตลาดดังที่ปฐุมธานีดีกว่า
มีคุณป้าคนหนึ่งเขาเป็น ลูกค้าประจำของร้านขายของชำร้านนี้
มาเนี่ยจ่ายหลักร้อยแต่เอาของกลับเนี่ยหลักพัน ค่ะอ่า
อ่ายังไง คุณป้าท่านนี้จะมากับรถเข็นเนี่ยฟึบหยิบแล้ว
หยิบแล้วเธอหนูหนูคิดตังค์หน่อยคิดตังค์หยิบแล้
เนี่ยของที่ตัวเองซื้อ จ่ายแค่ในถุง จ่ายแค่ในถุง จ่ายแค่ในถุง
นะครับ หยิบ เอาหยิบ สามแล้ว โอ้โหสี่โอ้มือไวจ โอ้โหนี่นี่หยิบเลยหยิบเลย
เชียร์ไม่เห็นหรือไม่เห็นครับไม่เห็นจริง

เจ็ดชิ้นเอาไปแล้วนะครับซื้อหลักร้อยเอาไปหลักพันเขาว่า
ทีมข่าวโทรคุยกับพี่สมเกียจเป็นเจ้าของร้านนี้นะครับ
บอกโอ้โหป้าคนนี้ไม่ได้ทำแบบนี้ครั้งแรกนะ
ทำมาแล้วหลายครั้งไอ้ที่ความมันแตก
เพราะว่าเขาไม่ได้รู้เองหรอกร้านน้ำบอกร้านน้ำขยิบตาบอก
นี่เขาหยิบของใส่รถเพิ่มอ่ะนะ
เนี่ยเขา หยิบของ แต่รถเพิ่ม ร้านน้ำฝั่งตรงข้ามบอก ร้านข้างๆเห็น เออ
จากนั้นเขาก็กำชับลูกน้องเลยบอกถ้าป้าคนนี้มาอีก
พวกเธอทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะให้ป้าเขาทำแบบเดิมอีก
เดี๋ยวจะจับแบบคาหนังคาเขาวันเกิดเหตุป้ามาจริง
ป้ามาจริงแล้วก็คิดเงินจริงแล้วก็ทำแบบเดิมจริงนะครับ
คุณสมเกียจเอากล้องวงจรปิดให้ดูป้าร้องไห้ ร้องไห้ครับเสียใจ
แต่สุดท้ายคุณสมเกียจก็ไม่เอาเรื่องนะนะครับเพราะป้าแกสำนึกผิด
แล้วก็ที่สำคัญเห็นท่านแก่มากแล้วไม่อยากจะทำอะไร
เดี๋ยวแบบทำไปแล้วเนี่ยโอ้โหแกก็ลำบากนะ
ลองฟังพี่สมเกียจหน่อยครับ
แกขายน้ำอยู่ข้างๆกันอะ บอกว่ามีคนมา เอาน้ำตาล
ใส่รถเข็นอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็ถ่ายรูปไว้ให้คือป้าคนเนี้ย
พนักงานในร้านคือเตรียมกันไว้แล้วเวลาแกมาคือแบบทำแบบไม่รู้ไม่ชี้อะครับ
พอเปิดก็นั่นแหละอย่างที่เห็นนะพี่
แต่ว่าซื้อของแค่ นั่นแหละที่ผมบอกอะไม่ถึงร้อยอะครับ
แต่ว่ามือแกหยิบหยิบหยิบเพราะว่าเด็กถ้าดูจากข้างในร้านอะ
มันจะมองไม่เห็นพี่ของมันจะได้เอาเรื่องกันหรอกผมสงสารแกพี่
แก่ๆแล้วแต่ว่าผมก็บอกเออครั้งเนี้ยผมคือผมจะไม่เอาเรื่องใช่ไหม
ผมบอกถ้ามีครั้งหน้าป้าเจอแน่
เนี่ยค่ะก็หลักฐานชัดเจนนะคะครั้งนี้ก็ถือว่าเจ้าของร้านก็ตักเตือนไป